เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้ที่จังหวัดน่านนะฮะลูกเลี้ยงเนี่ยใช้มีดกระหน่ำแทงพ่อเลี้ยงจนเสียชีวิต
อ้างว่าฝ่ายผู้ตายพ่อเลี้ยงเนี่ยถือปืนมาจะมายิงแม่เขาก่อนนี่นะฮะ
บอกต้องการปกป้องแม่มีกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านบันทึกช่วงเกิดเหตุเอาไว้ได้นะครับ
เป็นกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านนะฮะได้ยินเสียงเขาก็ออกไปดูกันนะครับ ค่ะ
ไม่เห็นภาพเหตุการณ์ในบ้านหลังเกิดเหตุแต่ได้ยินเสียงชัดเจน
เสียงกรีดร้องช่วงเกิดเหตุแล้วก็เสียงพยายามร้องขอความช่วย
เหลือกันตรงนี้นะฮะ บอกตะไปโดนแทงไส้ไหลนี่นะฮะ
ซึ่งสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีเมื่อวานนี้นะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่เพื่อนบ้านเขาก็ออกไปดูกัน
เพราะว่าเสียงกรีดร้องตามมาด้วยความชุลมุนวุ่นวายต่าง
สุดท้ายคนที่ถูกแทงเสียชีวิตนะฮะนี่เห็นไหมไฟฉงไฟฉายชาวบ้านวิ่งไปดูกัน
ตาป่ายหรือว่าในป่ายอาทวงนะครับอายุหกสิบสองปีนะครับ
แกก็นอนจมกองเลือดเหมือนที่ชาวบ้านบอกไส้ทะลักนะฮะอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ
คนก่อเหตุที่แทงตะป่ายเสียชีวิตเนี่ยคือนายอมรเทพศรีถนนอายุสามสิบสามปี
เป็นลูกเลี้ยงของตาป่าย ตาป่ายนี่เป็นพ่อเลี้ยงนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักในตะมนต์ยมอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุทางชาวบ้านเขาก็ช่วยกันแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยนะฮะ
คือกู้ภัยมาถึงก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายตะไปเสียชีวิตนะครับ
เพราะว่าถูกแทงเข้าไปเนี่ยห้าแผลด้วยกันนะฮะมีแผลหนึ่งนี่ตัดคั่วหัวใจ
เข้าไปที่ปอดเข้าไปที่ลิ้นปลี แล้วก็ท้องอีกสองแผล ถึงขั้นไส้ทะลักออกมาเลยนะฮะ
สพท่าวังผานะฮะ ที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุมาช่วยเหลือคนเจ็บนะครับ
นายอมรเทพคนก่อเหตุเป็นลูกเลี้ยงของผู้ตายนะฮะหลังก่อเหตุแล้วตำรวจควบคุมตัวไว้ได้นะครับ
ตอนที่รถตำรวจมานะฮะแล้วก็คุมตัวไป นายอมรเทพ พร้อมกับมีดของกลางเป็นมีดทำครัว
นี่เป็นกล้องวงจรปิดของบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กันนะฮะนายอมรเทพเนี่ยอ้างว่าอย่างนี้นะฮะ
เขาบอกว่าเมื่อวานนี้เขาเพิ่งกลับมาจากไปรับจ้างขนข้าวที่นานะครับ กลับมาก็ทั้งเหนื่อย แล้วก็เมาด้วย
นี่อมรเทพบอกกับตำรวจ ที่เมาเนี่ยเพราะว่าพอขนข้าวเสร็จ นายจ้างเนี่ยเขาเลี้ยงเหล้า
กลับมาถึงบ้านก็จะเข้าไปอาบน้ำได้ยินเสียงพ่อคุยกับแม่แต่ไม่รู้เรื่องอะไร
จากนั้นเห็นแม่เนี่ยลุกขึ้นแล้วพ่อเลี้ยงเนี่ยผลักแม่ ได้ยินเสียงพ่อบอกมีปืน
แล้วก็วิ่งเข้าไปในห้อง พอเขาเห็นว่าพ่อวิ่งเข้าไปในห้องเหมือนกับจะไปคว้าปืน
เขาก็วิ่งเข้าครัวไปคว้ามีดมา พอออกมาเห็นพ่อเดินออกมาจากห้องแล้วถือปืนมาด้วย
แล้วก็ถือลูกปืนมาด้วย เขาก็เลยเอามีดเนี่ยวิ่งไปไล่พ่อเลี้ยงให้ลงจากบ้าน
จนพ่อเลี้ยงเนี่ยลงไปถึงข้างกำแพงจังหวะนั้นก็เลยแทงใส่พ่อเลี้ยงไปสี่ห้าที

นี่คำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะฮะ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางตะไปผู้ตายกันด้วย ค่ะ
ก็ไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับพนักงานสอบสวนสพท่าวังผา
ก็นำตัวนายอมรเทพเนี่ยไปตรวจปัสสาวะนะครับไม่พบสารเสพติดนะฮะ ก็แจ้งข้อหาไว้คือ
ฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับถูกคุมตัวได้แล้วนะครับ คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรา
วันนี้ลงพื้นที่นะฮะเพื่อไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับได้คุยกับหลานสาวของผู้ตายนะ
ครับเธอบอกว่าผู้ตายคือตะป่ายเนี่ยเป็นอาเขยของเธอนะตอนนี้เป็นพ่อม่ายเพราะว่า
อาสาวของเธอเสียชีวิตไปตั้งแต่เมื่อต้นปีนะฮะจากนั้นตาป่ายที่เป็น อาเขยเนี่ยก็ไปพบรักใหม่
กับแม่ของคนก่อเหตุนั่นแหละซึ่งแม่คนก่อเหตุตอนนั้นก็เป็นแม่ม่ายอยู่มีลูกติดก็คือ
นายอมรเทพทั้งคู่ก็แต่งงานกันเมื่อสิบห้ากรกฎาคมแล้วย้ายมาอยู่ด้วยกันที่บ้าน
หลังเกิดเหตุได้สามสี่เดือนช่วงแรกก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ
ถ้าในบ้านถามว่าจะมีใครมีปัญหาเนี่ยไม่ใช่อาเขยของเธอ
ไม่ใช่เมียใหม่ของอาเขยแต่คือนายอมรเทพนั่นแหละ
ลูกติดของเมียใหม่ของอาเขยเนี่ยที่มีอาการแปลก
ชอบนั่งพูดคนเดียวหัวเราะคนเดียวสูบบุหรี่จัดมากแบบมวลต่อมวล
เวลาเล่นเกมชอบหัวเราะหัวร้อนตะโกนด่าในเกมแบบเสียงดังลั่นไปหมดนะ
จนชาวบ้านเนี่ยพากันหวาดกลัว ซึ่งไม่เชื่อ
คำที่นายอมรเทพเนี่ยกล่าวอ้างว่าทำไปเพื่อ ปกป้องแม่
เพื่อป้องกันตัวเนี่ยไม่เชื่อ อ่าส่วนนี้คือเสื้อของผู้ตายนะฮะถูกแทงจนแบบโอ้โห
เลือดท่วมเลยอะ พลุนเลยอะ
ไม่เชื่อเพราะว่า ไม่มีเป็นไปไม่ได้เพราะว่าปืนยังอยู่ในซอง
ปืนมันเป็นแค่ปืนไม่มีลูกเป็นปืนอปพลปืนยาวไม่มีลูก
ปืนยังอยู่ในซองแล้วมันจะเอามาทำร้ายกันได้ยังไง

ใช่ค่ะทีนี้บรรยากาศช่วงบ่ายคุณผู้ชม
ตัวทางด้านของลูกสาวแล้วก็ญาติเนี่ยมารับศพของตาป่ายไปนะบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะคะ
มีการนิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปมาทำพิธีเรียกดวงวิญญาณก่อนนำเข้าบ้าน
แน่นอนว่าบรรยากาศก็ยังโศกเศร้า
ญาติญาติครอบครัวต่างพากันร้องไห้เสียใจนะคะ
ทางด้านลูกสาวของผู้ตายลูกสาวของตาไปนี่แหละนางสาวอรวรรณอัฐวงศ์อายุสี่สิบเอ็ดปี

บอกว่าหลังจากที่แม่เนี่ยเสียชีวิตไป
เอาจริงไม่ค่อยได้มีโอกาสได้คุยกับพ่อเท่าไหร่
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อไปคบหาใคร
ซึ่งวันที่พ่อจัดงานแต่งงานพ่อก็ไม่ได้เชิญเธอไปร่วมงานด้วย

มารู้ตอนที่แม่เลี้ยงเนี่ยคนที่คบอยู่กับพ่อคนปัจจุบันย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านกับพ่อแล้ว
แล้วก็เห็นรู้ว่ามีนายอมรเทพลูกติดเนี่ยมาอยู่ด้วย
มองแบบนี้นะคะบอกว่า
มองว่านายอมรเทพเป็นคนเนรคุณนะ
เพราะว่าจริงพ่อก็เลี้ยงดูแลมา
ที่สำคัญเคยมีประวัติใช้มีดไปแทงหน้าผากยายของเธอมาก่อน
เรื่องนี้เธอก็ไม่รู้เพราะถ้าเธอรู้ก่อน
เธอคงคัดค้านพ่อไม่ให้ไปคบกับแม่เลี้ยงคนนี้
พ่อเขาไม่เคยมีปากเสียงกับใครนะ เขาอยู่บ้านเขาของเขาเฉยๆนะ เพราะฉะนั้นเราไม่เชื่อเด็ดขาดเลยว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยพ่อจะไปทำอะไรเขาก่อน ไม่ไม่เชื่อยังไงหนูก็ไม่เชื่อว่าพ่อจะจะเป็นคนที่ทำมันก่อนน่ะไม่เชื่อ อืมทีนี้คุณผู้ชม
วันนี้คือช่วงประมาณบ่ายสามนะผู้สื่อข่าวของเราก็ตามไปนะ
เพราะว่าตำรวจสพท่าวังผาคุมตัวนายอมรเทพลูกเลี้ยงคนก่อเหตุ
จุดแรกเลยนายอมรเทพเข้าไปชี้จุดที่มีทะเลาะมีการทะเลาะกันปากเสียงกัน
กับตัวตะป่ายเนี่ยแหละค่ะตรงกลางบ้าน

กิดขึ้นแต่มันเกิดความวุ่นวายคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูช่วงที่จังหวะทำแผนวุ่นวายจนถึงกระทั่งตำรวจบอก

และไม่สามารถนำตัวนายอมรเทพลูกเลี้ยงรายนี้
ไปขอขมาศพได้ด้วยค่ะ
คือผมผมไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นแล้วครับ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

คือจังหวะตรงนี้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงดังปุ๊บเนี่ย
ดังมากพี่อุ๋ย คือญาติของผู้ตายเนี่ยผู้หญิง
เสื้อเทาแจ็คเก็ตเมื่อสักครู่นี้ฮะ

นี่คือกระโดดถีบเลยนะฮะ

สุดท้ายตำรวจเนี่ยบอกทำแผนต่อไม่ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมว่า
ผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้ที่เข้าไปกระโดดถีบ

เธอบอกแบบนี้คือคนตายตาป่ายเนี่ย
คือเลี้ยงเหมือนลูกเลยแม้จะเป็นลูกเลี้ยงก็เถอะ

แล้วเห็นหน้าตาของนายอมรเทพทำไมอะ
ถึงดูไม่สลดกับการกระทำของตัวเองเลยฆ่าคนตายแท้
ที่สำคัญยังไปให้ร้ายคนตายอีกว่าจะเอาปืนไปยิงก่อน
ยืนยันเลยเธอรับไม่ได้และจะไม่ขออโหสิกรรมให้นายอมรเทพ
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ คนแบบนี้มันควรได้รับการลงโทษที่เป็นกฎหมายที่สูงสุดไหมพี่ ค่ะขอบคุณค่ะ มันไม่ได้สำนึกผิดเลยพี่ตั้งแต่ดูคลิปหรือว่าดูการกระทำเมื่อกี้ไม่มีความรู้สึกว่า
ความคับแค้นใจนะคะของญาติพี่น้องคนในครอบครัว

ซึ่งเมียของตะป่ายนางกุ้งคนนี้ก็เป็นแม่ของนายอมรเทพนี่แหละ
เพราะว่าอมรเทพเป็นลูกติดของนางกุ้ง
เธอบอกว่าเธอยืนยันว่าทุกอย่างเนี่ยก็เป็นไปตามที่อมรเทพลูกชายพูดทุกอย่าง
แต่หลายคนไม่เชื่อแล้วไปมองว่าเธอเข้าข้างลูกชาย
ซึ่งคืนวันเกิดเหตุเนี่ยเธอบอกว่าตะป่ายเนี่ย
พูดกับนายอมรเทพลูกชายว่ามึงควรพิจารณาตัวเองนะ
ลักษณะเหมือนตักเตือนเรื่องการไม่ค่อยทำงานทำการ
แต่ทีนี้เนี่ยมีปากเสียงกันรุนแรงมากขึ้น
สุดท้ายตะป่ายเดินเข้าไปหยิบปืนออกมาจริง
แต่คาดว่าคงแค่อยากจะเอามาขู่
ทีนี้ทางฝั่งอมรเทพเห็นก็เลยวิ่งไปหยิบมีดมาแทงค่ะ
คือเหมือนเขาแบบอยากขู่ขู่แต่ว่าคนนี้เขาไม่กลัวไง
ก็คือว่ามีในมือมีปืนอะไรอย่างนี้
คือคือมึงมีปืนกูก็มีมีด

ไอ้เราอะนะนี่ก็แฟนอันนี้ก็ลูก
ทั้งห้ามห้ามใครก็ไม่มีใครอยู่ไงเราจะเอายังไงเราคนกลาง
เธอก็บอกแบบนี้แต่ถามว่าแล้วเนี่ยจะไปร่วมงานศพสามีไหมล่ะ
เธอบอกแบบนี้เพราะบอกว่าครอบครัวฝั่งคนตายฝั่งของตาป่าย

เธอเองก็บอกว่าก็ไม่ได้บอกว่าให้เหตุผลอะไรถึงไม่ให้ไปนะคะ
อะ เดี๋ยวมีอีกหลายเรื่องหลายคดีนะฮะ ค่ะ
มีทางยูทูปก็ขอกันว่าหลายข่าวเหลือเกินเดี๋ยวจัดให้นะฮะ